คุณผู้ชมทำง่ายฮะเอามาทาบกับเอวของคุณ
แสดงว่าคุณติดเทรนด์แล้วก็ติดฮิตของสาวจีนเขา
เพราะว่าเขาเอาแบบนี้มาทาบว่าคุณหุ่นดีหรือเปล่า
ผมไม่มิดอยู่แล้วขวางก็ยังไม่มิดเลยนะฮะ
ถ้าคุณตั้งอยู่แล้วคุณเป็นผู้หญิงละมิดแบบนี้
แสดงว่าคุณหุ่นดีหรืออาจจะผอมเกินไปหรือเปล่านะ
ติดตามเทรนด์ฮิตใหม่ตรงนี้
กับคุณพิมรจิตได้เลยครับเชิญฮะ เทรนด์ แอล เอ สี่ ดัชนีชี้วัดความ
ขนาดไหน หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเลย แค่ไม้บรรทัดและกระดาษ เอ สี่ ค่ะ จากนั้นนำกระดาษ เอ สี่
วางทับเอวด้านหลังช่วงที่เล็กที่สุด
ใครถ้าปิดสนิทจนมองไม่เห็นเอวเลยออกมา
นับว่าเป็นแต้มแห่งชัยชนะเลยก็ว่าได้นะคะ
ฮะเดี๋ยวก่อนการทาบกระดาษ เอ สี่ ที่ถูกต้อง
จะต้องอยู่ในลักษณะแนวตั้งเท่านั้น
แนวนอนถือว่าผิดกติกา
ถึงจะแนวตั้งแต่วางติดกันสองแผ่นแบบนี้
ก็ถือว่าไม่ผ่านไม่ตรงตามกติกานะจ๊ะ
มีความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ

แต่คงไม่ยากและไม่มากเกินความสามารถของสาว
ที่อยากจะมีหุ่นเพลียวบ้างจริงไหมคะ
สำหรับบางคนที่ไม่พอใจในรูปร่างของตัวเอง
ก็ถึงขั้นอดข้าวอดน้ำ

สิ่งที่ทำอยู่นั้นกำลังทำร้ายตัวเอง
แถมยังก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายอีกด้วย

หุ่นสวยหุ่นดีไม่ได้มีกันง่าย
อยากได้ต้องหมั่นออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์
ถึงจะมีหุ่นสวยควบคู่ไปกับสุขภาพดี
พิมรจิต เอื้อวงชัย รายงาน